นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานคณะกรรมการร่างรัฐมนู
หรือว่ากรทนะครับระบุว่าข้อเสนอของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
หรือว่าสนชเกี่ยวกับความหมายของคำถามพ่วง
ไม่จำเป็นที่กรทจะต้องปฏิบัติตามนะครับ
เพราะว่าจะยึดตามที่ถามประชาชนเป็นหลักเท่านั้น
ขณะที่นายกรัฐมนตรีไม่อยากให้ถามหรือกังวลเกี่ยวกับผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนนอกมากจนเกินไปครับ
จะเป็นคนทำให้ท่านผมก็ทำไม่ได้ ผมพูดเลยผมทำให้ไม่ได้หรอกถ้าสถานการณ์ยังเป็นอยู่อย่างนี้อยู่ ทุกคนพูดกันไปมาอยู่อย่างเงี้ย
ไม่ได้ โน่นกระบวนทำไปว่ามาทำอะไรก็อย่าให้มันผิดอีกก็แค่นั้นเอง นะผม ไม่สามารถผมใช้ก็ได้นะอำนาจผมอะแต่ผมไม่เคยใช้แบบนั้น ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบอกว่าแม้พลเอก

ปัญญาสนชที่เสนอให้สมาชิกวุฒิสภา มีอำนาจเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีคนนอก
เป็นเพื่อนร่วมรุ่นของตัวเองแต่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัว
ของผลเอกนพดลเท่านั้นนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคอสช.
ขณะที่นายพรเพชรวิชิตชนชัยประธานสนชมองว่า
ตีความคำถามพ่วงประชามติไม่ได้เกินเลยจากที่ถามประชาชน
ที่ถามชัดเจนว่าเห็นด้วยหรือไม่กับการให้รัฐสภาร่วมกันพิจารณา
ให้ความเห็นชอบบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
นั่นหมายถึงการมีส่วนร่วมตั้งแต่กระบวนการแรก
ไม่ใช่แค่ร่วมโหวตเลือกเท่านั้น
แบบไทยๆที่เราจะพัฒนาแหละพัฒนาให้มันมี ความมั่นคงยั่งยืน
ไม่ใช่มีอุปสรรคแล้วก็ถามหามาตราเจ็ด
ถามหาข้อขัดข้องนะครับ
มองในแง่ดีก่อนกระบวนการปกติเดินไป นะครับ
เขาเลือกกันได้ก็ทุกคนก็ดีใจพรรคนี้ประชาชนเลือกมาเสียงข้างมาก
แต่คนที่อยู่ในนั้น ปรากฏว่าประชาชนไม่ได้เลือก
ที่เสนอชื่อเป็นนายก แล้วสวเข้ามาช่วยร่วมด้วยช่วยกัน

ล่าสุดนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรทบอกว่ากรทจะเริ่มพิจารณา
ปรับคำถามพ่วงในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้
โดยยึดตามที่ถามประชาชนเป็นหลัก
ซึ่งยังตอบไม่ได้นะครับว่าจะตีความไปตามข้อเสนอของสนชหรือไม่
รับฟังคำชี้แจงของสนชไม่ได้แปลว่าต้องทำตาม
และเรื่องนี้ก็ไม่จำเป็นต้องปรึกษารัฐบาล
เช่นเดียวกับนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ว่าทุกอย่างควรจะทำตามเจตนารมณ์ของประชาชน
ที่ได้ลงประชามติไว้ไม่ใช่เรื่องที่แต่ละฝ่ายคิดว่าอยากจะทำอะไรก็ได้
ต้องยึดหลักตามบทถาวรและบทเฉพาะการของร่างรัฐมนูล
และการแก้ไขควรให้กระทบต่อร่างรัฐธรรมนูญให้น้อยที่สุดครับ